แต่ว่าคุณพี่คนนี้เขาจะดัดแปลงอะไรให้เป็นเหมือนรถจักรยานยนต์อีก

มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกรัง
ฝุ่นเกาะเครอะครังจับตัวจนหัวแดง
ปิกอัพคันโกโตโยต้ามาขับแซง
ดูสาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา

คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะ
คือเราจะเห็นว่ารูปทรงมันคล้ายอะไร

ตัวรถเขาทำมาจากคันไถนาจริงจ้า
แล้วนำมาดัดแปลงติดมอเตอร์เครื่องยนต์
แล้วก็ใช้ระบบเบรกต่าง
ให้มันกลายเป็นเหมือนรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเลยคุณ

และถ้าหากคุณดูที่หน้าจอนี้คุณดูนะ
เราจะเห็นขั้นตอนการทำนะคะ
ขั้นตอนการทำของเจ้าคันไถซิ่งคันนี้

บังเบียโหต้องบอกเลยสุดยอดไอเดียมาก
ตอนนี้เราเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนทางบ้าน

มันสามารถซิ่งวิ่งได้จริงหรือเปล่า
งั้นเรามาดูกันว่ามันจะวิ่งได้จริงหรือเปล่า

เป็นยังไงคุณเยี่ยมเลย เฟี้ยวฟ้าวว้าว
เป็นเหมือนรถสกุตเตอร์ไปเลยอะ
ขี่ไปซื้อแกงแรงกว่ารถคุณตะกี้อีกนะ
ไม่อยากจะบัฟนะแต่ว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยค่ะ
สวยด้วยนะคะเขาตกแต่งสีสันเป็นสีชมพูน่ารักฟุ้งฟริ้งแบบนี้นะคะ
ขี่ไปซื้อของซื้อของที่ตลงตลาดอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ
แต่แนะนำไม่ให้ขี่ไปที่ถนนจริงนะจ๊ะ

ยังไงก็เอาเป็นว่าขับอยู่ในชุมชนเล็กส่งของซื้อข่าวซื้อแกงไปตลาดอะไรแบบนี้ก็ได้
อันนี้ก็คือเอามาให้ดูไอเดียของบางเบียคนนี้ว่าเขามีไอเดียในการแบบ
ดัดแปลงรถแบบจากคันไถนามาเป็นรถที่สามารถใช้งานได้จริงแบบนี้นะคะ
ไอเดียดีมากสุดยอด
ดีไม่ดีมีคนสั่งทำเป็นแบบแฮนดเมสเลย
จะเป็นรายได้เสริมไงนะ